คุณผู้ชมคะประชาชนและข้าราชการกว่า หกพัน คน
ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ
ซึ่งพิธีปลงผมได้จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ
เมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศภายในวัดเซกาเจติยาราม
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะก็เป็นไปด้วยความปลื้มปิติ
โดยมีตัวแทนภาครัฐแล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่า
ได้เข้าร่วมพิธีปลงผมนาคในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ซึ่งมีนายวรทัศน์ทุลีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัด

ขณะที่บรรดายญาติมิตรของผู้อุปสมบททั้ง เก้าสิบเก้า คน
ต่างมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนพิธีอุปสมบทจะจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้
บรรยากาศก็ไม่ต่างจากที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีปลงผมนาคตามโครงการบรรพชาอุปสมบท
เฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีข้าราชการมีประชาชนเข้าร่วมอุปสมบทมากถึง สามร้อยสามสิบห้า คน
ซึ่งผู้ที่เป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ
สามารถที่จะลาอุปสมบทได้โดยไม่ถือเป็นวันลา
สำหรับโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
จัดพร้อมกันทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน หกพันแปดร้อยสิบ รูปค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะ
อย่างที่วัดศรีโคมคำจังหวัดพยาวมีผู้เข้าร่วมโครงการ
บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติรวมทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าคน
เมื่อวานนี้ก็มีพิธีปลงผมนาคโดยมีนายนรงศักดิ์โอสถธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคารวาส
และหลังจากจัดพิธีอุปสมบทในวันนี้แล้ว
ก็จะมีการอบรมปฏิบัติธรรมตามหลักสูตรที่คณะสงฆ์กำหนด
ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม รวม สิบห้า วัน
ที่วัดพระธาตุจอมทองต่อไปนะคะ
เรามาปิดท้ายกันค่ะคุณผู้ชมที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
วรมหาวิหารจังหวัดพิศนุโลก
นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้เป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีปลงผมนาค แปดสิบเก้า คน
โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ยังช่วยส่งเสริมการศึกษาพระธรรมวินัย
และปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา
รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้ประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
พร้อมใจการแสดงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ